หนึ่งเรื่องก็คือใช้รถใช้ถนนกันเนี่ยนะครับ
ยังไงซะใจเย็นกันสักนิดนึง
คือถ้าเกิดว่ามีปัญหาปาดนงปาดหน้ากันมา
ถ้าคุณยอมใจเย็นนะยอมใจอ่อนซะบ้าง
กันหน่อยสักนิดนะเหมือนกับคลิปที่จะให้ดูต่อจากนี้โอ้โห
แข่งกันปาดซ้ายปาดขวาคงจะมีเรื่องกันมาก่อน
แต่ทำแบบนี้มันเกิดอันตรายเกิดว่าไปเฉียวชนใครเข้า
ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ อุ้ยอย่าไปใกล้เขาเลยตัวเอง น่ากลัว
เขาไปบี้กันเถอะ เนี่ยเอาเอา เอาเอา เอา เอา เอา เอา
ห้องอื้อหือ เอา เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเจอบีเอ็ม เอาจนได้ ใจจนได้ เอาละ

โอ้ย
คือภาพเหตุการณ์นี้เราฟังเสียงคนถ่ายไปด้วยนึกว่าเชียร์มวยนะฮะ
ลุ้นมากค่ะ ไม่เกี่ยวเลยเป็นคลิปเหตุการณ์ที่รถยนต์คันหนึ่งเขาขับตามหลังมา
คันนี้คือพอออกมาจากไฟแดงปุ๊บดูเหมือนไม่ยอมกัน
ปาดซ้ายปาดขวาอีกคันนึงก็พยายามแซงอีกคันหนึ่งก็ไม่ยอม
ก็เบียดกันไปเบียดกันมาจนทำให้รถอีกคันเกือบจะตกข้างทางไปเลย
เอาคุณดูสิคือพอแซงได้ก็เหมือนไปขวางทาง
ไม่ให้รถอีกคันนึงขับไปได้โดยสะดวก
คือมันก็เหมือนกับสลับกันอย่างนี้สลับกันแซงสลับกันปาดซ้ายปาดขวาเป็นอย่างนี้
ตลอดทางแล้วมันน่ากลัวนะ
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดที่บริเวณถนนมิตรภาพสายอุดรขอนแก่น
โนสะอาดที่จังหวัดอุดรธานี
คือปาดกันข้ามอำเภอเลยเหรอครับ

คือคลิปนี้พอถูกเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์นะครับ
ก็มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ

และเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตลอดช่วงเวลา

ก็คือคุณสิริพรอังสุวรอายุสามสิบเอ็ดปี

พอมาถึงทางเลี้ยวโรงงานน้ำตาลกุมภาวะปีเนี่ย
ก็มีรถบรรทุกหกล้อขับแซงไปด้วยความเร็วเลยนะ

หลังจากนั้นก็เธอเองก็ขับตามไปปกติ

กับรถบรรทุกหกล้อที่ขับแซงเธอไป

ก็เลยต้องถ่ายเอาไว้แบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณยี่สิบนาที

นาทีที่ขับปาดไปปาดมากันแบบนี้นะครับ

ไม่มีใครเขาขับเข้าไปแซงเป็นคันที่๓
ปล่อยให้สองคันนี้วุ่นวายกันไปนะครับ
ลองฟังเสียงของคนที่ถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
น่ากลัวค่ะน่ากลัวมากเลย
ด้วยความที่รถก็ใหญ่เนาะ
แรงเหวี่ยงที่ที่มันที่เราเห็นอะคือ
โอกาสที่จะคว่ำมันโอ้โหมันเป็นไปได้สูงเลย
แต่ก็ถือว่าเขายังประคองรถได้ดีค่ะ
จริงๆถ้าถ้าเกิดว่าใจเย็นกันนิดนึงอย่างนี้ค่ะ
เหตุการณ์แบบนี้ก็น่าจะไม่เกิดขึ้น

แล้วหลายคนที่เขาขับรถขับถนนเขาก็อยากจะเห็นแบบนี้คือ

คือมันมีคู่กรณีกันอยู่สองคันใช่ไหม

แต่ทีนี้เหตุการณ์นี้มันไปจบตรงไหน
สองคันไปหยุดอยู่ตรงแยกไฟแดง

บีเอ็มเนี่ยไม่ได้ลงมาตอบโต้
คือถ้าลงมาผมว่ามีวางมวยกันกลางถนน

คุณผู้ชมฮะคิดอยู่อย่างเดียวแล้วกัน
คือถ้าแบบว่ามีอะไรที่มันไม่โดนจิตโดนใจคุณนะ

ไม่เป็นไรหรอก ค่ะ ใช่